ท่านประธานครับ พรกทั้งสามฉบับนั้น
ก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งระบาดกันไปทั้งโลกนะฮะ ซึ่ง รวมทั้งประเทศไทยด้วย
ในขณะที่ระบาดแพร่ระบาดครั้งแรกนั้น
ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อเป็นอันดับที่สอง

แต่ว่าการระบาดตอนหลังนั้นไปจนทั่วทั้งโลก
เพราะว่าเป็นโรคที่อุบัติใหม่ไม่มียารักษาไม่มีวัคซีน
แต่ผลของการระบาดนั้น เนื่องจากไปทั้งโลก

ผู้นำของแต่ละประเทศนั้น
จะสามารถจะจัดการกับวิกฤต ในระดับโลกที่เกิดขึ้นได้อย่างไร
ซึ่งผลก็ชัดเจนครับท่านประธาน
ในสถานการณ์ระบาดในปัจจุบันนั้นของโลก
ติดเชื้อกันทีเดียวตั้ง ห้าจุดหก ล้านคนนะฮะทั้งโลกนะครับ
เฉพาะวันเดียววันนี้ติดเชื้อไป เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย

เสียชีวิตไปแล้ว สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ราย
เสียชีวิตเพิ่มเฉพาะวันนี้ สี่พันห้าสิบสี่ ราย

สะท้อนถึงความสามารถของรัฐบาลไทย
ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งจะได้เห็นว่าทำไมผมถึงค่อยนำมาเสนอในการพิจารณาพรกสามฉบับ
ท่านประธานครับในอันดับหนึ่งที่ติดเชื้อ ระบาดถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนั้นคือสหรัฐอเมริกา
เป็นประเทศที่มีความสามารถมีชื่อเสียงทางด้านสาธารณสุข
ระบบการปกครองระบบการบริหารจัดการทั้งหลายรวมทั้งเศรษฐกิจ
แต่ปรากฏว่าติดเชื้อกันทีหนึ่งล้านเจ็ดแสนราย
แล้วเพิ่มเฉพาะวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย
เสียชีวิตนะฮะในสหรัฐอเมริกา
เฉพาะวันนี้วันเดียวเสียไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ท่านประธานถ้าจะมองแล้ว

รักษา ผู้ติดเชื้อหายไปเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปด รายเท่านั้นเองครับ

เป็นอันดับสองที่ติดเชื้อต่อจากจีนนะฮะ
แต่ตอนนี้เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วครับท่านประธาน
เพราะฝีมือของการกำกับดูแลแก้ไขปัญหาสถานการณ์
ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กำกับดูแลจนกระทั่ง ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพียง สามพันสี่สิบห้า ราย
ที่สำคัญท่านประธาน ผมอยากจะฝากไปยังท่านประชาชนนะฮะ
ว่า ผู้ติดเชื้อนั้นรักษาหายไปแล้ว สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เหลืออีกแค่หกสิบรายท่านที่ยังอยู่โรงพยาบาล
เป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่ง
เป็นฝีมือของการบริหารจัดการของผู้นำประเทศ
ที่เป็นระดับนำของโลกเลยในสถานการณ์เช่นนี้
ท่านประธานครับ เราติดเชื้อไวรัสโควิด อันดับที่สอง
แต่เราดูแลจนเหลือเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบ
ติดอันดับโลกในการควบคุมมาตรการเป็นที่เชื่อถือของโลก
แล้วสิ่งที่เกิดผลก็คือครับท่านประธาน
ถ้ายิ่งผมไม่อยากจะไปเปรียบเทียบเป็น
ต่อประชากรอะไรต่างเราต่ำมากต่ำมาก

ถ้าไม่ใช่เป็นฝีมือของการบริหารของท่านนายกรัฐมนตรี
ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดนี้
ซึ่งแน่นอนต้องร่วมมือโดยแพทย์พยาบาลและประชาชนอย่างแน่นอน